เปลี่ยนอารมณ์ไปดูเรื่องสวยงามกันก่อน

แอนนาเสืองามเอี่ยม
เมื่อวานนี้ไปหาสองพ่อ

เป็นลูก น้องของอาจารย์ชัชชาติดิ นะฮะ อ่าที่
สารวาการกรุงเทพมหานครครับสวยจริง

ฉลาดพี่หมายถึงน้องแอนนา
แต่ปุ้ยเนี่ยอยู่ในใจพี่ไม่อยากพูดถึง

คือเขาพาทีมที่ได้รับตำแหน่งไปสักการะขอพรพระพุทธนวราชบพิตร
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสารวการกรุงเทพมหานคร
แล้วก็น้องแอนนาเนี่ยนะครับ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง เนี่ย
ก็ไปพบคุณชัดชาติพบคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานคร
ให้การต้อนรับนะฮะเป็นอย่างดี

เขินทำไมดูดูแบบม้วนตัวนะ
ดูนั่งตัวห่อ เออตัวห่อ
ไม่เห็นจะโชว์กล้ามกระโดดขึ้นเวที

ซ้ายมือใช่ผู้ว่าชัชชาติไหม ใช่
คนเดิมคนเดิมเลยค่ะ คนเดิมนะ โอ้ยเขินแล้วหนึ่ง
คนเดิมแต่เพิ่มเติมคือความเขินม้วน
นี่ครับท่านก็ต้อนรับแล้วก็แสดงความยินดี นะฮะ
คุณสมชายเสืองามเอี่ยมเป็น เพื่อนร่วมงาน
ท่านชัชชาติจะให้เกียรติมากนะใช้คำนี้นะ

คือท่านเป็นลูกจ้างประจำตำแหน่งพนักงานทั่วไป

ซึ่งเป็นพนักงานเก็บขนมูลฝอยที่อยู่ท้ายรถบีบอัดขยะ

คุณชาติชาติบอกว่า ขอบคุณนะ

ปลูกฝังอบรมเลี้ยงดูลูกสาวมาอย่างดี

พอแบบนี้เนี่ยปิดครึ่งหน้าบนรู้เลยว่าลูกใคร
ครับตาเหมือนกันเลยนะครับ
เขาบอกว่าเป็นความภูมิใจของครอบครัว
แล้วก็เป็นความภูมิใจของชาวกรุงเทพมหานครด้วย

อายแล้วหนึ่งฟังคุณชัช

น่าตื่นเต้นคือว่าจริงแล้วคุณแอนนาก็เป็นเพื่อนนะเชื้อสายของกทมนะแล้วคุณพ่อก็เป็นเพื่อนร่วมงานของเราเองนะท่านก็เป็นพนักงาน รักษาความสะอาดอยู่ที่เขตตลิ่งชันนะเดี๋ยวก็คือพนักงานเก็บที่อยู่ท้ายรถ

อะไร
สองปีนะครับส่วนคุณแม่ก็เป็น

กวาดขยะซึ่งเป็นจริตกันเหมือนกัน ครับคณะกรรมการก็ ใช่ค่ะ
นะลองไม่มีคนกวาดแค่วันเดียวอะ
ผมว่าขยะก็เต็มเมืองแล้วงั้นต้อง

เป็นบุคคลสำคัญที่ช่วย
บ้านเมืองเราสะอาดก็ต้องขอบคุณ
แล้วก็ขอบคุณ ครอบครัวนะฮะที่ที่ทำให้เรามีความภาคภูมิใจนะ
รสลินขอตบปากตัวเองสิบแปดรอบ

เมื่อสักครู่เนี่ยตอนเข้าข่าวบอกว่า
คุณพ่อของคุณแอนนาเสือเป็นลูกน้องของคุณชัชชาติแต่

น่ารักเนอะ เออเนี่ยฮะ เอาล่ะคุณผู้ชมคุณแอนนาเนี่ย
พ่อก็มาเซอร์ไพรส์เพราะว่าตั้งแต่เข้าเก็บตัวเข้าประกวดอะไร

เห็นตาตาชัดเลยคุณพ่อเองก็มีเชื้อเยอรมัน
คือจะเห็นว่าคุณพ่อลักษณะเหมือนลูกครึ่ง
ครึ่งเลย พ่อบอกว่าภูมิใจกับลูกที่สุดนะครับ
น้องเป็นคนดีตั้งใจเรียนแล้วก็เด็กก็มาช่วยเก็บขยะด้วย
หลัง จากนั้น หลังจากนี้นะฮะก็ ไปอยู่กับทวดช่วงหนึ่งนะครับวันนี้พ่อบอกมีความสุขมาก สุด ยอดอะอภิชาตบุตรมาก
ได้เจอลูกสาวแล้วขอให้ลูกสาวโชคดีกับการทำหน้าที่ของเธอ
เห็นภาพนี้แล้วขนลุก
ที่เธอบอกว่าโตมากับกองขยะใช่ไหม นี่แหละฮะ ค่ะ
คือ คุณ แอนนาเนี่ยนะ ดูเฉยๆก็สวยแล้ว เออคือแอนนา ย้าย ที่อยู่ไปอยู่อีกที่หนึ่งก็เลยไม่ค่อยได้ค่ะแต่ก็
พอเธอเปิดปากพูดได้เห็นความรู้ความคิดของเธอ

คือตอนที่เขาให้สัมภาษณ์ตอนที่ถูกถามว่า
ถ้าเปรียบตัวเองเป็นดอกไม้เนี่ยจะเปรียบตัวเองเป็นดอกอะไร
คุณแอนนาเสือบอกว่าเปรียบตัวเองเหมือนดอกบัว
ดอกบัวอยู่ใต้ตมแต่วันหนึ่งมันก็โผล่พ้นตมโผล่พ้นน้ำมา

มันขึ้นอยู่กับวิธีคิดของตัวเองที่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้

แอนนาเสืองามเอี่ยมขอเสียงปรบมือให้เธอด้วยครับ

พี่เบิร์ตนิดหนึ่งดอมนิดหนึ่งมีคนตั้งข้อสังเกตนะ
คนแรกใช่ไหมที่เป็นนางงามจักรวาลของประเทศไทย
คุณอภัสราหงษกุลหงหงนะ
คนที่สองคุณปุ๋ยพรทิพย์นาคฮิรันขนกแอนนาเสือ

ขอให้ไปถึงจุดนั้นขอให้ไปถึงจุดนั้น ค่ะครับ
โอ้เยี่ยมเลยให้กำลังใจนะคะ